คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะมาดูความระทึกความตื่นเต้น
ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันบ้างดีกว่า
คราวนี้เป็นเหตุการณ์จริงไม่ใช่หนังแต่อย่างใด
คนที่เขาขับรถเก๋ง
แล้วรถเก๋งฝ่าด่านตรวจของตำรวจนะ
ระหว่างทางที่ขับไล่ล่ามีการยิงปะทะกันด้วย
ทำให้รถของประชาชนคันอื่นได้รับความเสียหาย
แล้วก็สุดท้ายค่ะพอไปตรวจสอบในรถเก๋ง
ปรากฏว่าเจอปืนเจอลูกกระสุนปืนอีกห้านัดตกอยู่ในรถ

เอามือออกมา

ยิงสวนเหรอ

โอ้โหนี่ค่ะเป็นวินาทีที่ตำรวจภูทรน้องขาม
จังหวัดชนบุรีสกัดนายปฐมพงศ์เขียวพุ่มพวง

บริเวณหมู่บ้านเจริญทรัพย์ถนนสายหนองขาม
เครือสหพัฒน์ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แล้วก็เกิดการยิงปะทะกัน
จนทำให้รถชาวบ้านรถประชาชนเนี่ยนะคะ

เป็นบริเวณแยกไฟแดงเซ็นต์ปอล
ถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าพัทยา
พบว่ารถเก๋งจอดอยู่กลางถนน
แล้วก็มีร่องรอยถูกยิงที่กระจกหน้ารถ
กระจกหลังรวมถึงที่ยางรถ
จนทำให้ไม่สามารถที่จะขับไปต่อได้

เป็นตอนที่เขาสกัดจับได้แล้วนะคะ

แล้วก็กระสุนปืนอีกจำนวนห้านัดตกอยู่ในรถค่ะ
ก่อนที่จะมีการนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจ
แล้วก็จากการสอบสวนทราบว่าขณะที่เกิดเหตุนะคะ
ตำรวจตั้งด่านจับผู้กระทำผิด
ที่ถนนสายหนองขามเครือสหพัฒน์

แต่ว่านายปฐมพงศ์กลับเร่งเครื่อง

ตำรวจจึงขี่รถจักรยานยนต์ไล่ติดตาม
พร้อมกับมีการวิทยุสกัดจับตามไฟแดง
แต่นายปฐมพงศ์กลับยิงสวนออกมานะคะ
มาถึงบริเวณสี่แยกไฟแดงที่สกัดจับได้นี่แหละค่ะ
คือรถไปต่อไม่ได้แล้วแล้วก็ติดไฟแดงด้วย
สุดท้ายตำรวจก็เลยบอกว่าให้ยกมือ
แล้วก็ออกมาถูกจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด

พกอาวุธปืนไปในเมืองที่สาธารณะหมู่บ้าน

ข้อหายาเสพติดพร้อมกับขับรถโดยประมาทนะคะ

ก่อนที่จะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ก็เป็นจุดจบสายแข็งนะฮะ

โดนจับกลุ่มแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คืออย่างที่บอกแหละตำรวจเขาก็สังเกตอยู่แล้ว